คุณผู้ชมฮะสำหรับการชุมนุมของกลุ่มราศดรเมื่อวานี้
ที่แยกราชประสงค์นะครับแล้วก็โดยเฉพาะจุดไฮไลท์
ก็คือหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติโอ้โหสาดสีเข้าไป
เพราะว่าบอกว่าเป็นการที่วันก่อน
ทางตำรวจฉีดน้ำผสมสีใส่ผู้ชุมนุม
เมื่อคืนนี้ทางผู้ชุมนุมก็เลยต้องเอาสีมาสาดใส่

ที่หน้าคารรัฐสภาตรงเกียรติกาย
ใช่นะครับดังนั้นเราประมวลภาพให้คุณผู้ชม

ว่าเมื่อวานนี้เกิดเหตุการณ์อะไรกันบ้างนะครับ
ก็ตามเวลานัดหมายคือ สิบหกนาฬิกา
แต่ว่ากลุ่มมวลชนเขาก็มาก่อนเวลาอยู่แล้ว

แล้วก็ในการนัดหมายครั้งนี้นะฮะ
เขาก็บอกว่าขอให้ทุกคนเตรียมสีมาด้วย
กระป๋องสีหรือว่าเป็นสีอะไรก็ตาม

นัดรวมตัวกันที่แยกราชประสงค์
ก่อนจะเคลื่อนตัวไปที่หน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

โดยมีนางสาวปนัสยาสิทธิจิระวัฒนกุลหรือว่าบรุ้ง
นายจตุพัฒน์บุญทะบุญพัฒระรักษาหรือว่าไผ่ดาวดิน

แล้วก็มีนายพานุพงศ์จาดนอกหรือว่าไม้ระยอง
มาเป็นแก่นำในการทำกิจกรรมนะครับ
ซึ่งไฮไลท์ของการชุมนุมเมื่อวานนี้นะฮะ
ทางรุ้งเองบอกว่าจะเกิดขึ้นสักประมาณสองทุ่มนิดๆนะครับ
กลุ่มผู้ชุมนุมได้นำรถบรรทุกน้ำมา
มาใช้ในพื้นที่เพื่อเตรียมไว้ในการฉีดตอบโต้
หากตำรวจฉีดน้ำใส่ผู้ชุมนุม

น้ำนี้เป็นน้ำธรรมดาไม่ได้ผสมสีอะไรนะครับ
เพราะก่อนหน้านั้นคนที่ติดตามข่าวก็เอ๊ะสงสัยว่าน้ำเนี่ย

เพราะว่าจะฉีดสีฉีดน้ำเข้าไปในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
แต่ว่ารุ้งบอกว่าน้ำเป็นน้ำเปล่าเตรียมไว้เฉย
หากตำรวจที่มีรถฉีดน้ำแรงดันสูงอยู่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ฉีดน้ำออกมาเขาก็จะตอบโต้ด้วยการใช้รถน้ำฉีดกลับไปนะครับ
ขณะที่ภายในสำนักงานตำรวจแห่งชาติเองนะฮะก็มืดตื้อคุณ
เพราะเขาปิดไฟนะฮะแต่ก็มีการเตรียมพร้อมในเครื่องป้องกันต่างนะครับ
เอาโซ่มาปิดเอากุญแจมาล็อกนะฮะ
เอารั้วลวดหนามเอารถดำมากันไว้แบบนี้นะครับ
แล้วก็ข้างในก็มีรถฉีดน้ำแรงดันสูงนะครับ
เป็นอุปกรณ์ส่งคลื่นเสียงระยะไกลเขาบอกว่าเนี่ย
ส่งเสียงความดังได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด เดซิเบล ระยะทางนะคุณ สามพัน เมตร หรือ สาม กิโลเนี่ยนะฮะ
และทำให้ทุกคนเนี่ยโอ้โหหูอื้อหูบอดกันไปหมดนะครับ
ก็มีการแชร์กันมานะฮะว่ามีรถนี้เตรียมไว้นะครับ
ความวุ่นวายหน้าสตชก็มีขึ้นเป็นระยะระยะแล้วครับ
โดยมวลชนได้นำสติ๊กเกอร์สัญลักษณ์หมุดคณะราชหกสาม
แปะไว้ที่ป้ายสตชแล้วก็มีการสาดสีใส่
ทั้งทางเข้าทางออกรวมถึงเสาด้านหน้ารั้วประตู
แล้วก็ป้ายที่เป็นป้ายสตชภาษาอังกฤษ
ก็มีการสาดสีเข้าไปก่อนหน้านี้แล้ว

ส่วนตามพื้นถนนนะฮะก็มีการพ่นสีสเปรย์
มีการขีดเขียนวาดรูปข้อความต่างนะครับ
แล้วก็ภายในสตชปิดไฟมืดไม่ให้เห็นความเคลื่อนไหว
สุดท้ายนะฮะช่วงเวลาสองทุ่มนิดนะครับ
ผู้ชุมนุมร่วมกันนับถอยหลัง
แกนนำนับถอยหลังก็คือ รุ้งนะครับกับไผ่ดาวดิน

จากนั้นนับถอยหลัง ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ปุ๊บนะ
ร่วมกันปลาขวดน้ำที่ใส่สีเข้าไปในสตช.
แล้วก็บางคนที่ผสมสีอยู่ในถังสีนะ
ก็สาดเข้าไปเลยนะฮะทั้งที่ป้ายสตชตามรั้วนะครับ
ก่อนหน้านี้มีการเหมือนยิงเลเซอร์สีเขียวเนี่ย
ใส่ไปที่ตึกของสตชด้วยนะครับ
แล้วก็ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นกิจกรรมเมื่อคืนนี้ประมาณสองทุ่มกว่า นะครับ ค่ะ
ไม่มีการปะทะหรือเผชิญหน้ากับเจ้าหน้าที่แต่อย่างใดนะครับ
จากนั้นมีการนัดหมายนะนัดหมายการชุมนุมอีกครั้ง
ในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้ที่สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์
จากนั้นก็นัดชุมนุมต่อเนื่องเจ็ดวัน
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน ถึง สอง ธันวาคม สองพัน
นี่ก็เป็นเหตุการณ์ประมาณสักสองทุ่มกว่านะครับ
คือเมื่อวานนี้ถ้าเกิดว่าดูภาพรวมของวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน
บรรยากาศค่อนข้างที่จะดีกว่าในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน
มีการปะทะกันระหว่างกลุ่มผู้ชุมนุมราชดรกับตำรวจ
แล้วก็กลุ่มผู้ชุมนุมกลุ่มผู้ชุมนุมก็คืออีกฝ่ายหนึ่งก็คือเสื้อเหลืองเนี่ยนะคะ ใช่ครับ
เอาล่ะค่ะคุณผู้ชมหลังจากที่เมื่อคืนนี้เสร็จสิ้นแล้ว

เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานก็ต้องลงพื้นที่ไป
ส่วนนี้ค่ะเป็นภาพเจ้าหน้าที่รักษาความสะอาดจากสำนักงานเขตปฐุมวัน
ไปเก็บกวาดฉีดน้ำทำความสะอาดพื้น
แล้วก็มีการทาสีทับข้อความที่มีการเขียนไว้ของกลุ่มผู้ชุมนุม
เพราะบางข้อความเป็นข้อความที่ไม่สุภาพ
ก็ต้องทาสีขาวทับไว้เลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นบริเวณ เสาของรถไฟฟ้า
หรือว่าที่หน้าวัดปฐุม รวมถึงจุดของหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

แต่ทีนี้ก็ต้องให้หน่วยงานเขามาตรวจสอบความเสีย หายนะ ค่ะ

ทางสตชบอกว่าก็ต้องมีการแจ้งความดำเนินคดีเอาผิดต่อไปนะคะ
ทีนี้เมื่อวานคุณผู้ชมอันนี้บรรยากาศนอกสภา
มาดูบรรยากาศในสภาหน่อยเมื่อวานนี้ค่ะ
การพิจารณายติแก้ไขรัฐธรรมนูลทั้งเจ็ดฉบับ
ที่ประชุมร่วมสองสภาเนี่ยนะคะปรากฏว่าไม่พลิกโผล่นะคะ
มีเพียง สองร่างที่ผ่าน ความเห็นชอบ ก็คือท่านต่อไปคือคุณสุวิทย์เปี่ยมศรีครับ
ร่างของพักฝ่ายค้านแล้ว ก็ร่างของ พรรคร่วมรัฐบา อย่างนี้ และไม่ เป็นประโยชน์ ต่อพี่น้องประชาชนที่

ใช่ค่ะร่างหนึ่งร่างสองเขามีจุดร่วมตรงกันก็คือ
ต้องการให้แก้ไขมาตรา สองร้อยห้าสิบหก ของรัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้า
เปิดทางให้มีการ ตั้งส สร สภาร่างรัฐธรรมนูญ มา เสนอร่างรัฐธรรมนูญแต่ท่าน
ขึ้นมาร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
แต่ว่ามันมีความแตกต่างกันเรื่องของการตั้งสอสรนะ
ว่าเป็นการแต่งตั้งด้วยบางส่วนหรือว่าเลือกตั้งมาทั้งหมด
ฉบับนี้แตกต่างกันตรงนี้นะฮะ
จุดร่วมเหมือนกันคือเขาบอกว่าเขาจะไม่แตะหมวด๑แล้วก็หมวด๒
ส่วนเรื่องของที่มาของสสรเนี่ยนะคะพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยเขาบอกว่า
เขาต้องการที่จะให้มาจากการแต่งตั้งก็คือ ห้าสิบ คน
มาจากการเลือกตั้ง หนึ่งร้อยห้าสิบ คนนะคะ
ส่วนร่างฉบับไอลอร์ค่ะสุดท้ายแล้วก็ตามคาดถูกตีตก
เพราะว่ามีเสียงรับหลักการเพียงสองร้อยสิบสองเสียงเท่านั้นนะคะ
แต่ปรากฏว่าสิ่งที่ไม่คาดคิดมันก็เกิดขึ้นแล้วค่ะคุณผู้ชม
มีสอสอพักร่วมรัฐบาลหนึ่งคนก็คือพี่เต้พระรามเจ็ด
มงคลกิจสุขสินทรานนท์นะคะ
ก็โหวตรับหลักการในขั้นต้นทั้งเจ็ดฉบับเลย

เอาหมดเลยค่ะสวสามคนคือนายนวรัตน์พงษ์ไพบูลย์นายพิสาร
แล้วก็นายพีรศักดิ์พอจิตโหวตรับหลักการของร่างไอลอด้วย
นะครับสามคนนี้นะฮะในส่วนของผู้เสนอกฎหมายภาคประชาชน
แล้วก็เป็นคนที่เป็นตัวแทนเข้าสภาบอกว่าอยากจะเข้าไปขอบคุณ
ถึงแม้จะมีแค่สามคนก็ตามนะฮะ
ค่ะไม่น่าเชื่อนะคะสวที่มาจากการแต่งตั้งโดยคสชจะรับร่างหลักการของไอลอว์นะคะ
จากนั้นค่ะที่ประชุมได้มีการตั้งคณะกรรมธิการพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญ สี่สิบห้า คน
โดยจะมีการประชุมนัดแรกก็คือในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้ค่ะ
ครับเข้ากับผ่านวาระหนึ่งไปแล้วนะฮะ
ก็ต้องไปดูวาระสองในการแปรยติแล้วก็วาระสามในการลงมติแก้ไขรัฐธรรมนูญอีกนะครับค่ะ